แม่บ้านประจันบาน
แม่บ้านพารวย
คุณปูทันทิชาธนัทพัฒเวคิน
เจ้าของธุรกิจอาหาร ผักและผลไม้แปรรูป
ไอสแน็คบ็อกที่กำลังโด่งดังในโลกออนไลน์
สร้างรายได้หลักล้านภายในระยะเวลาไม่กี่เดือน
มาค่ะมากลับมารวยกันต่อในช่วงที่สองของ
แม่บ้านพารวย
ธุรกิจแปรรูปผักและผลไม้ค่ะ
ต้องบอกว่าผักและผลไม้ที่ใครเด็กอาจจะปฏิเสธ
ตอนนี้กำลังจะกลายเป็นของกินเล่นที่ใครก็ชอบ

หยุดเลยเนี่ยตอนนี้แฮปปี้มากรู้สึกแบบขอบคุณคุณปูจริงนะ
เพราะว่าเราเป็นคนชอบกินจุกกินจิบอะแล้วก็กลัวอ้วน

แต่วันนี้ค่ะคุณปูนะคะจะมาเผยสู่วิธีการแปรรูป
ที่นอกจากจะใช้ผักผลไม้แล้วนะคะ
ยังมีการถนอมอาหารประเภทเนื้อสัตว์ได้อีกด้วยใช่ไหมคะ
ช่วงนี้นะคะคุณปูจะมาชวนคุณผู้ชมมาถนอมเนื้อปลากัน

แต่บ้านเราเรียกว่าปลาข้าวสาร

ก็มีปลานะคะแล้วก็มีน้ำมันในการผัดซอส
น้ำตาล งา แล้วก็ซอสแค่นี้

ใช่ค่ะปูลองคิดค้นขึ้นมาว่า
จะทำยังไงให้มันดูอร่อยเหมือนเวลาเราไปญี่ปุ่นแล้วแบบทาน

แต่ว่าปลานี้เป็นปลาที่บ้านเราส่งออกไปที่ญี่ปุ่น

เราต้องไปตามล่าหาทานที่ญี่ปุ่น

เมื่อดูวัตถุดิบกันไปแล้ว ก็สตาร์ทเครื่องเริ่มทำกันได้เลยค่ะ
ขั้นตอนแรกก็ใส่ปลาข้าวสารลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมัน
จากนั้นตั้งไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ใช้เวลาประมาณ แปด นาทีค่ะ
ดับแล้วเออ อุ้ย อุ้ยหอมมาก นี่ไง อุ้ยหน้าตาดี เขาใช้เป็น
แบบแห้งเลยเนอะ นี่ นี่ยังไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะ ใช่จะเป็น แห้ง
ขนาดนี้ขอลองได้ไหม นี่แบบว่า ไม่ไม่มีน้ำมัน ฟรีค่ะ โอ้ยตายแล้วเป็นไงรสชาติเป็นไง ร้อนนะ ไม่ร้อนค่ะไม่ร้อน ไม่มีน้ำมันเลยอุ้ยกรอบมากกรอบมากแคลเซียมสูงมาก อันนี้คือยังไม่ได้ปรุงรสนะคะคุณผู้ชม เนี่ยไม่ได้ปรุงนะยังอร่อยเลยอะ เพราะมันจะมีความเค็มจริงๆด้วยคุณปู อันนี้เราจะเอา ใช่ค่ะมันจะมีความเค็มของตัว แต่ความเค็มเขาจะบางๆเป็นความเค็มแบบธรรมชาตินะคะ
ไปทานกับข้าวต้มยังอร่อยเลยนะ เนาะ ใช่ค่ะ เมื่อครบแปดนาทีแล้วก็นำปลาข้าวสารที่ได้ลงไปปรุงรสในกระทะ
ซึ่งจะปรุงรสด้วยซอสญี่ปุ่นและน้ำตาลเล็กน้อย

ไปเรื่อยจนซอสเข้ากับตัวปลาเกาะเรียบร้อยแล้ว

แล้วค่อยโรยงาหรือว่าเราโรยข้างนอกคะ

ก็คือพอคลุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว

งากรอบก็มีแบบซื้อสำเร็จได้ทั่วไปเนอะ

เพราะว่าถ้าจะคั่วงาเอง

เราจะโรยโรยข้างนอกใช่ไหมคะ

ก็จัดการใส่ถาดเข้าตู้อบเลยค่ะ
ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้น

ก็จะได้ปลาเอ็นโชวีอบซอสญี่ปุ่นแสนอร่อยแล้วล่ะค่ะ

อร่อยเลยอันนี้เป็นรสชาติที่กาวชอบเลยอะ

หน้าตารูปลักษณ์นี่ก็ดูผิดแผกแตกต่างไปนะคะ

แล้วก็ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรของเรา

เคล็ดลับกันไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ

ลูกจะต้องมาเผยฝีมือในการ
นำขนมต่างของคุณปู
มาทำเป็นเมนูอาหารที่น่าสนใจ

แล้วมาติดตามค่ะว่าจะเป็นเมนูอะไร
พูดเลยว่ามีไอเดียเต็มหัว